เตลูไม่เข้าใครออกใคร
ช่วงนี้นะครับยังอยู่กับคุณโอหรือคุณอาโอนะฮะ

เป็นเรื่องราวของการที่เขาเห็นผีบ่อยเนี่ย

ผีได้มาช่วยชีวิตเขา
ทำให้เขาเนี่ยรอดพ้นจากความตาย

วันนั้นเป็นวันที่เข้าเวรกลางคืนนะฮะ
ก็อย่างที่เคยพูดไว้ว่าเราผัดกันนอน
วันนั้นก็ตีสามปั๊บก็ไปบอกเพื่อนให้มาทำงานแทน

ปรากฏว่าหัวยังไม่ทันถึงหมอนเลย

ขาตกลงมาครึ่งตัวเนี่ยลงมาจากเตียง
เราก็ด้วยความที่ง่วงเราก็บอกเฮ้ยไม่เล่นน่ะ
นึกว่าเพื่อนมาช่วยมาแกล้งอะไรแบบนั้น
ก็ดันตัวกลับขึ้นไปนอนใหม่

ก็มีคนมากระชากขา

พอเราลืมตาขึ้นมาที่ปลายเท้าเราเนี่ย
เราเห็น คนคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นยิ้มเห็นฟันขาว

แล้วก็ผมเนี่ยตัดเกลียนแต่งตัวด้วยเสื้อสีฟ้า
ซึ่งเป็นชุดรอปภของบริษัทนะฮะแล้ว

พอเห็นดังนั้นผมก็รีบลุกขึ้น
แล้วก็เข้าห้องคอมพิวเตอร์ดีกว่า
พอเปิดประตูเข้าไปปั๊บเนี่ยก็ได้กลิ่นไหม้ ครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ยมีพรินเตอร์ตัวใหญ่ๆ
เครื่องพิมพ์ตัวใหญ่ ควันมันออกมาจาก ไอ้ เครื่องพรินเตอร์ตัวนั้น
แต่ที่เพื่อนที่อยู่ข้างในห้องนี้ไม่ได้รับรู้อะไรเลยตรงนี้
เพราะว่าตรงนั้นมันมีที่ดูดควันออก

ไม่ได้กลิ่นเลยครับผมเปิดเข้าไปผมก็ เอาเครื่องดับไฟฉีดเข้าไป
ฉีดเข้าไปก็เรียกช่างเรียกช่างมา
พอเช้าขึ้นมาก็ถามคนที่ทำงานอยู่ก่อนว่า
แถวนี้มีคนตายบ้างไหม

แล้วสิ่งที่คุณเห็นก็เหมือนลักษณะชุดของเขายูนิฟอร์มของเขา
ยูนิฟอร์มเขาผมก็บอกลุงสินนี่คือตัดผมเกลียนเป็นผมขาวใช่ไหม
ตัวไม่สูงเท่าไหร่ใช่ไหมผิวดำๆใช่ไหม
คือสิ่งที่คุณอาพยายามบอกเราก็คือ

เขายังจำหน้าที่ของเขาได้อยู่

คือมันกระตุกเพื่อให้รู้ว่าไฟเนี่ยกำลังจะไหม้

รอดพ้นมาได้ถ้าไม่งั้นก็เรียบร้อยอีก
ก็เรียกได้ว่าไปบ้านไหนนะครับก็จะมีผีเจ้าของบ้านเนี่ยแวะมาทักทายด้วยถูกไหมครับ
ที่บ้านแม่ยาย ไปนอนก็เจอเหมือนกัน
ตอนนั้นลูกยังลูกคนโตเนี่ยยังเล็กอยู่เราก็ไปช่วยดูแล
ช่วยยายดูแลในช่วงกลางคืนยายเขาจะได้พักผ่อนบ้าง
มีอยู่วันหนึ่งนอนนอนอยู่เนี่ยผมนอนชั้นล่าง
เอ๊ะ ใครมานั่ง เอ่ออยู่ตรงหน้าต่างฮะ มานั่งยองๆอยู่ตรงหน้าต่าง อืม
หันกลับไปมองก็เป็นผู้หญิงแก่ๆ ก็ผมขาวๆทรงดอกกระทุ่มอีกเหมือนกัน นะฮะ
เช้าขึ้นมาเราก็ไม่ยังไม่พูดอะไรพอเย็นกลับมานั่งกินข้าวเราก็ถามในบ้านนี้มี มีคนตายไหมมีใครตายมั่งไหม
เขาก็ บอกว่าอ้าวเจออะไรกันมาบอกก็เออเมื่อเมื่อคืนนี้เข้าใจว่าจะเป็นคุณย่าคุณย่ามากกว่านะ ครับ
มานั่งยองๆมองเราอยู่ คุณย่านี่ตัดผมอย่างนี้ใช่ไหมผอมๆอย่างนี้ใช่ไหมมานั่ง
เขาก็บอกใช่ พอใช่ปั๊บทุกคนก็อ๋อคุณย่าเขาคงมาบอกนี่ ว่าครบรอบวันเสียชีวิตเขาแล้ว

เขาจะมีการทำบุญทุกปีแต่ปีนั้นเนี่ยไม่ได้ทำวันนั้น ครบรอบ เขา มารอรับบุญ เขามารอรับบุญ เขา
แสดงว่าอันนี้ตามความเชื่อที่คุณเคยเห็นวิญญาณมา เวลาที่เราทำบุญให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้ววิญญาณเขาเขามารอรับจริงๆใช่ไหมฮะ อ่า
คิดว่าครับเพราะเราก็ทำบุญไปให้เขาทำบุญไปให้เขา
อันนี้แค่มาทักทาย มาเซฮัลโหล ครับ

ตัวคุณเองเนี่ยไม่ใช่จะเห็นผีอย่างเดียว
เคยมีอะไรกับผีด้วย
ก็เป็นที่บ้านเดียวกันเนี่ยนะฮะวันนั้นนอนไปปั๊บ
กำลังเคลิ้มไปก็เห็นมีผู้หญิงแต่งชุดไทยเป็นสบายสีเขียว
แต่ไม่เห็นหน้านะฮะผมยาวก็เดินเข้ามาจู่โจมเราเลยทันที

มันครึ่งหลับครึ่งตื่นนะยังไม่ทันหลับ

ตอนนั้นก็ไม่กลัวอะไรพอเข้าไปเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มหลับสนิทเริ่มสนิทแล้ว
เริ่มหลับสนิทประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงตอนนี้ล่ำบืดมาเลย
นุ่งกางเกงไอ้แบบชาวเลหรือกางเกงขาก๊วยอะ ผู้ชาย ผู้ชาย
กระโดดขึ้นมาบีบคอเราต่อเนื่องกันเลยเหรอฮะ
ต่อเนื่องกันเลยพอบีบคอครั้งแรกเราก็สวดมนต์
สวดมนต์ก็ถอยออกไป ถอยออกไปก็พอหยุดสวดก็เข้ามาบีบใหม่
ก็เหมือนกับครั้งแรกพอครั้งที่สามเราก็บอกเราไม่ทนแล้ว
คนจะนอนมาแกล้งอยู่ได้ ก็ลุกขึ้นเลย
ที่เสื้อมีผ้ายันอยู่ในกระเป๋าก็ไปหยิบผ้ายันมาถึงก็มาแผ่ไว้
แล้วก็บอกอ้าวให้มึงมาอีกทีนี้
โดนแน่ โดนแน่ปรากฏว่ามาจริงๆ
กระโดดเข้ามาอีกพอกระโดดเข้ามาผมก็เอาผ้ายัน ปะเลย
เห็นกันจะจะอย่างเงี้ยเหรอฮะคืออย่างนี้ก็ปะอย่างนี้อย่าง เงี้ยเหรออย่างนี้เลยปะ เลยครับ
ร้องลั่นเลยแล้วก็กระเด็นหายไปเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เคยเจออีกเลย
เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะมีความสัมพันธ์กัน
เขาโกรธแค้นที่คุณไปมีอะไรกับผู้หญิงคนนั้นหรืออะไรอย่างนี้ ผม
เช็คประวัติต่อไหมคะว่าตรงนี้มันคืออะไร
ผมก็เลยเช้าขึ้นมาก็ถามว่านอกจากคุณย่าที่มาแล้วเนี่ย
มีใครอยู่ที่นี่ใครเห็นอะไรอยู่ที่นี่ ไหม อืม
เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่นี่บ้านนี้เคยมีคนเห็นว่า
มีหนุ่มๆใส่กางเกงขาก๊วยนี่แหละไม่ใส่เสื้อเดินเล่นอยู่ในสวน
ผมก็เลยมาคิดเอาว่าอ๋อเขาคงเป็นสองคนนี้เขาคงเป็นคู่รักกันหรืออะไรแบบนั้น
แต่ฝ่ายหญิงมากลับมามีอะไรกับคุณเขาก็อาจจะหึง

คือขออนุญาตผมต้องถามคุณอาอย่างนี้ คุณอาแยกแยะได้ไหม ไหนผี
ไหนผีไหนคนคือเขาเหมือนกันไหม
เข้ามาให้เราเห็นที่เราเห็นในเราเห็นตอนนั้นเนี่ยฮะ
ก็เหมือนคนธรรมดานี่แหละนอกจากนอกจากครั้งแรกเท่านั้นเอง
ผมถามในกลุ่มเนี้ยในกลุ่มเนี่ยคนที่มานั่งดูเราอยู่อย่างเงี้ย
อาสามารถแยกได้ไหมว่าคนไหนมีทุกมีผีมานั่งอยู่จะรู้ไหม

ไม่รู้หรอกครับเขามาให้เราเห็นที่เราเห็นนี่เป็นเหมือนคนธรรมดา

คุณกำลังจะบอกว่าวิญญาณก็คือเหมือนมนุษย์เรา
เหมือนมนุษย์นะผมว่าในความคิดของผมเนี่ย
ทุกวันที่เราเดินอยู่เนี่ยเราก็เดินสวนกับเขา
ไม่รู้เราจูนกันไม่ได้คลื่นคลื่นจูนไม่ตรงกัน

เคยไปเจอผีที่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนา

ต่างประเทศเคยไปเจออยู่ครั้งหนึ่ง
วันนั้นมีประชุมที่ญี่ปุ่น นาริตะ นะฮะ โอ้โห ฮะ

วันนั้นไปเครื่องเราเข้าถึงรู้สึกประมาณสามทุ่มแล้ว
ทุ่มแล้วจะมีประชุมเช้าวันรุ่งขึ้น
เขาก็จัดโรงแรมให้นอนที่เป็นโรงแรมที่แอร์พอร์ต
อยู่ที่นั่น เราก็เข้าไปถึง เขาก็พาขึ้นไป
ก็เตรียมนอนแล้วเพราะมันมันดึกแล้วเอาละ
นอนถอดพระวางที่โต๊ะข้างเตียง
โต๊ะข้างเตียงปั๊บพอหัวถึงหมอนปั๊บ
เห็น คล้ายผ้าชีฟอง อยู่ข้าง
พริ้วอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีเห็นแปลง
มีคนเห็นมือถือแปลงแปลงฟัน
มือถือแปลงสีฟัน
เห็นแต่มือแต่ไม่เห็นขึ้นไปข้างบน
เพราะเห็น แกว่งอยู่เรา แกว่งอยู่
เอาเอาแล้วเว้ย แล้วยังไงฮะ แล้วเราก็สวดมนต์
ในใจเราคิดเอ๊ะเราสวดมนต์ภาษาไทย
ที่นี่มัน เลยญี่ปุ่นแล้วผีญี่ปุ่นมันจะรู้เหรอ ผีมันจะรู้เหรอ
สวดยังไงเขาก็ไม่ถอยเขาก็ยืนอยู่ตรง
ฟังไม่ออก หากเขาก็อาจฟังไม่ออก
เราก็ทำไงดีวะ ก็เอื้อมมือไปหยิบพระ
พระที่วางอยู่ที่โต๊ะข้างๆนะฮะ
เพราะเอิญพระที่ตั้งไว้ก็ล้ม หายไปเลย
คือผีหายไปเลย หายไปเลย หายไปเลย
เราทำไงตอนนี้เราก็ลุกขึ้นแต่งตัว
แล้วก็ลงไปที่เคาน์เตอร์ front
นอนแล้ว ขอย้ายห้องไอ้นั่นเขาก็มองหน้า
เขาก็ไม่พูดอะไรเขาก็ย้ายห้องด้วยดีให้
รุ่งเช้าเราก็ประชุมไปประชุมเสร็จ
เราก็ถามพรรคพวกที่เคยอยู่ที่นั่น
เขาบอกว่าพวกที่มาพักที่เนี่ยเจอเจอกันเป็นประจำ
อันนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่นครับ

แต่อีกสิ่งหนึ่งไปถึงลอนดอนเลย
อันนี้คุณนุ่มไปลอนดอนอย่างคุณจะต้องไปกินเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์ไปแฮร์ลงแฮร์รอดไฮโซ
ไปถึงปุ๊บผีขอให้พากลับบ้านว่ะ

เป็น short trip แค่ไปประชุมแค่วันเดียว
ไฟล์ทไปถึงตอนนั้นเนี่ยประมาณหกโมงเช้า
โมงเช้าเราก็เช็คอินที่โรงแรม
ก็คิดว่าประมาณสักเก้าโมงเราก็ได้ห้องได้ห้องเสร็จเรียบร้อย

กำลังเคลิ้มเคลิ้มไปก็
พี่ช่วยพาหนูกลับบ้านด้วย ภาษา

พี่ช่วยพาหนูกลับบ้านด้วย
เอาแล้วสิเอาอีกแล้วสิเรื่องนี้

โมงกว่าสี่โมงเย็น
แล้วก็ออกไปหาอะไรกินเสร็จเรียบร้อยก็กลับเข้ามานอน

ประชุมเสร็จก็โอเคเดินทางกลับเลยวันนั้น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
คนที่เคยเห็นหน้ากันเป็นพวก purser อะไรพวกนั้น
เขาก็ถามถ่ายว่าไปมาทำอะไรมาทำอย่างนี้

สบายดีแต่รู้ไหม
มีพนักงานของเราคนหนึ่งเนี่ย

เราถามเขาว่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้
ผู้หญิงที่ว่าเสียชีวิตเนี่ย
เป็นคนขาวหน้าหมวยหน่อยใช่ไหม

เขาบอกว่าอ้าวรู้ได้ไง

เราก็ค้นหนังสือพิมพ์ปรากฏว่ามีรูป

เราก็ตามต่อไปว่าโอเค
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครเป็นยังไง
แล้วก็มีพวกที่เขารู้เกี่ยวกับทางนี้
เขาบอกว่ารู้ไหมผู้หญิงคนนั้นเนี่ย

จนกระทั่งสองปีมีคนไปเชิญ
วิญญาณเขากลับมาเขาถึงได้กลับมาได้

เขามีกรุ๊ปอะไรของเขา

มาที่ที่ห้องที่ที่บันทึกเนี่ย

ถ้ามีเวลาแล้วก็ทำสมาธิดี

ต้องเป็นคนที่สมาธินิ่ง

นั่งสมาธิทำสมาธิ

พวกนี้หายไปเลยไม่เห็นเลย

ก็พยายามสวดมนต์นั่งสมาธิ

ก็ไม่ไม่ได้กลับมาเหมือนกับ

จะถอดจิตหรือเปล่าเราไม่รู้

ปึ๊ก เหาะได้

เขาก็ยืนยันนะว่าเขาเห็นจริง

เมื่อกี้แอบคุยกันระหว่างพักเนี่ย
เขามีเรื่องเยอะมากที่จะเล่า
แต่เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าผมจะเล่าไปดีไหม
เพราะว่าเล่าไปคนจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้

นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ

เพื่อจะได้มาแชร์ประสบการณ์กัน
ครับวันนี้ขอบคุณมาก ครับนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ มูขั้นเทพมาแล้วมาแล้วเนาะ

ผมพามายูไปฝากเป็นลูก

ไปเห็นจิตวิญญาณอะไรมาเหมือนกัน

เดี๋ยวช่วงหน้าจะถามเรื่องนี้กับอาจารย์ลักษณ์ด้วยว่า

อะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับมูไนท์ฮะ
เขาก็เงยหน้าขึ้นไปมองบนขื่อ

ผมก็ตกใจว่าลูกผมไม่เคยเรียกใครว่าลุง

มีคุณลุงคนนึงค่ะถูกรถชนอยู่ที่สะพานนั่นนะคะห่าง
จากบ้านเราไปกี่โรง ทีเนี้ยอาจารย์ได้มีการพูดกับผมในเนี้ยบอกว่าหนุ่ม
พามายูเนี่ย ไปฝากตัวเป็นลูกของพระซะ
เลยว่าเกิดวันไหนอ๋อเกิดเอ่อขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวันลอย กระทง เออเป็น วันพระใหญ่ท่านก็ เอ้ยโยม เรารับไม่ได้ละวันลอยกระทง อืม
คนที่เกิดในวันนั้นโดยนัยยะว่าดวงจิตอันเป็นมงคลมาเกิด
ก็จะเป็นเด็กที่มักจะเป็นผู้ฝ่ายรู้ฝ่ายศีลฝ่ายทาน
แต่มันก็มีสิทธิ์ร้ายสุดได้เหมือนกัน

ไปดูได้เลยดวงมหาโจรทั้งหลาย
มหาโจรห้าร้อยศพมหาโจรใหญ่ก็เกิดขึ้นสิบห้าค่ำ